คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องของซีอุยที่คุณรัชพรได้โปรยไว้เมื่อเบรกที่แล้ว
คือสมัยเด็กสมัยยุคเราเนี่ยนะเด็กสมัยนี้อาจจะไม่ได้ถูกขู่แบบนี้
คุณพ่อคุณแม่มักจะขู่ว่าถ้าดื้อนะถ้าไม่หยุดร้องไห้จะให้ซีอุยมากินตับ
ทุกคนก็งงซีอุยเป็นอะไรซีอุยจริงเป็นคนเป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนเรานี่แหละ
คนแต่ผู้ใหญ่ชอบบอกว่าเนี่ยซีอุยจะมากินตับนะถ้าแบบไม่ยอมหยุดร้องไห้หยุดดื้อหยุดซนเนี่ย
แล้วก็มีการขู่เรื่อยมา แล้วก็ล่าสุดเนี่ยโลกโซเชียลเขามีการร่วมกันแชร์ลิงก์
แชร์ข้อมูลเชิญชวนให้ร่วมกันลงรายชื่อ ให้พิพิธภัณฑ์สิริราชยุติการจัดแสดงร่างของซีอุย
แล้วก็ไปคืนศักดิ์ศรีและความยุติธรรมให้กับซีอุยด้วยการนำร่างไปประกอบพิธีเพื่อไปลบล้างตราบาป
ว่าเขาเนี่ยเป็นมนุษย์กินคน แล้วให้สังคมเนี่ยเข้าใจเขาเสียใหม่ นะฮะและตอนนี้มีคนลงชื่อแล้วเป็นหมื่นคนนะ
คือที่พิพิธภัณฑ์สิริราชเนี่ยค่ะเขาเอาร่างของซีอุยที่ดองไว้เนี่ยมาจัดแสดงแบบนี้
แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะมีเขียนเอาไว้ มันจะมีที่พิพิธภัณฑ์ศิริราชเนี่ยมีมีเอกสารเป็นพิพิธภัณฑ์แหละก็มีของหลายอย่าง
มีคดีดังชิ้นส่วนหรืออะไรอย่างนี้จากคดีดังก็จัดแสดงไว้ที่นั่นด้วย
เอางี้ต้นเรื่องมันมาจากการเรียกร้องอะไรเนี่ย
มันมาจากการที่มีทวิตเตอร์ชื่อว่ากล้าเปลี่ยน
เขาระบุถึงการประหารชีวิตซีอุย
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าอยากให้สังเกตสักนิดหนึ่งว่า
คดีนั้นอยู่ในยุคสมัยของนายกคนใด
ประเทศไทยปกครองในระบอบอะไรในตอนนั้นและกระบวนการยุติธรรมสมัยนั้น
ได้มาตรฐานแค่ไหนอันนี้แค่เล็กเล็กน้อยน้อย
ยังไม่เจาะลึกนะแล้วก็มีเพจเพจหนึ่ง
น่าสนใจว่า คืออยู่ในอินสตาแกรมด้วย อ่า
เขาสรุปเอาไว้เป็นข้อ เริ่มกันที่
มีคนทวิตรูปศพของซีอุยแซ่อึ้งเป็นชายชาวจีน
ซึ่งถูกประหารชีวิตเมื่อหกสิบปีที่แล้วแล้วตั้งโชว์อยู่ในตู้ของ
พิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลสิริราช
พร้อมกับป้ายชื่อว่ามนุษย์กินคนใช่คนก็เข้าใจว่า
เขาคือมนุษย์ที่กินคน เขียนไว้ว่าเนี่ยซีอุยวงเล็บ
มนุษย์กินคน อ่านำไปสู่การพูดคุยเรื่องของซีอุยตกเป็นแพะรับบาป
ในคดีสังหารเด็กหกคนแล้วก็กินเครื่องในที่อำเภอทัพสแก่
จังหวัดประจวบคิริขันทั้งที่พยานหลักฐานหลายอย่างชี้ว่าเขาเนี่ย
เป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะแล้วคาดว่าซีอุยนั้นตกเป็นจำเลยสังคม
เพราะว่าหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นเนี่ยเผยแพร่ข่าวลือ
โดยขาดการกันกรองประกอบกับการที่ซีอุยไม่มีญาติพี่น้อง
และพูดไทยไม่ได้เลยก็เลยตกเป็นแพ้รับบาปของคดีนั้น
ทีนี้ดูที่มาที่ไปกันหน่อยซีอุยในวัยสิบเก้าปีเนี่ยนะคะ
เขาอบพยพหนีความอดอยากจากสัวเถามารับจ้างเฝ้าสวนอยู่ที่ทับสแก อืม
เป็นคนเรียบร้อยขยันทำงานแล้วก็ชอบเอาขนมให้เด็กกิน
ญาติของผู้ตายแล้วก็คนในพื้นที่รวมถึงนายจ้างของซีอุยนะ
ไม่มีใครเชื่อเลยว่าเขาเป็นคนทำว่าเขาเป็นมนุษย์กินคน
ว่าเขาฆ่าเด็กหกคนแล้วกินเครื่องในทุกคนยืนยันกันอย่างหนักแน่นมาตลอด
ว่าไม่ใช่ซีอุยแต่ก็ไม่สามารถช่วยให้ซีอุยรอดพ้นจากความตายได้
เหยื่อคนนึงชื่อว่าเด็กหญิงบังออนนี่คือผู้รอดชีวิต
เธอบอกว่าเธอเห็นหน้าฆาตกรชัดเจนมาก
และบอกด้วยว่า ฆาตกรคือนายเกลี้ยงไม่ใช่ซีอุย
นี่ไงนี่คือหลักฐานสำคัญ ทีนี้แล้วนายเกลี้ยงคือใคร
เกลี้ยงเป็นชายสติไม่สมประกอบค่ะชอบกินของดิบ
เป็นพี่ชายของเมียประหลัดอำเภอที่มีอิทธิพลในพื้นที่ในยุคนั้น
มีคนพบชิ้นเนื้อและตับของเด็กหญิงนิดเหยื่อคนที่สองอยู่ในกระเป๋ากางเกงของนายเกลี้ยงด้วย
แต่ถึงอย่างนั้นซีอุยก็โดนจับแล้วก็ถูกหวานล้อมให้ยอมรับ
โดยบอกว่าจบเรื่องแล้วเดี๋ยวจะส่งตัวกลับบ้านที่เมืองจีนให้ ครับ
ซีอุยร้องไห้บอกว่าอยากกลับไปหาครอบครัวทุกวันเลยก็เลยตัดสินใจตอบตกลงไป
แต่กลายเป็นว่าต้องล้มทั้งยืนเพราะนอกจากจะไม่ได้กลับไปหาครอบครัวแล้ว
กลับถูกตัดสินประหารชีวิต อืมแล้วเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ไง
สักคำเขาเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยนะฮะหลายคนเห็นตรงกันว่า
ต่อให้ซีอุยทำจริงก็ไม่สมควรเอาร่างของเขามาดองไว้
แล้วก็โชว์แบบนี้ว่าเขาคือมนุษย์กินคนเพราะว่านอกจากไม่เกิดประโยชน์ใดแล้วเนี่ย
ยังเป็นการละเมิดความเป็นคนเป็นมนุษย์ของเขาด้วยนะครับ
ให้พิพิธภัณฑ์ยุติการจัดแสดงร่างของซีอุยแล้วคืนศักดิ์ศรีและความยุติธรรมให้กับซีอุย
ด้วยการนำร่างของเขาไปประกอบพิธีทางศาสนาลบล้างตราบาปการเป็นมนุษย์กินคนของเขา
แล้วเผยแพร่ความเข้าใจที่ถูกต้องกับคดีซีอุยซื้อใหม่ว่าใครเป็นคนทำ อืม
ถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วยก็สามารถที่จะไปร่วมลงนามได้นะ คือเขาบอกว่าจริงจริงอะ
หลังจากนั้นเนี่ยผ่านมาหลายสิบปีก็มีคนทำสารคดีมีการสืบสวนสอบสวนอะไรแบบนี้นะครับ
เพื่อที่จะชี้แจงว่าจริงแล้วซีอุยเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่มันไม่สามารถลบล้างภาพซีอุยมนุษย์กินคนได้เลย มันหกสิบปีแล้วอะนะ
คนก็คอมเมนต์กันเหมือนกันนะว่าต่อให้ซีอุยเป็นฆาตกรจริง
ต่อให้เขาทำจริงนะก็ไม่สมควรเอาร่างมาประจาน

กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่ามันมีพิพิธภัณฑ์ที่ต่างประเทศที่ไหนไหม
ที่เอาร่างของฆาตกรมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์
ถ้าคุณผู้ชมเจอหรือว่ารู้อะไรอย่างนี้ส่งมาบอกกันหน่อย